สีอ้อยนะเจ้า มารอตั้งแต่ตะคืนนะคะมีคลิปเจ้าเมื่อคืนก็ถ่ายคลิปไว้
นี่ทำลายบนตัวเองนะเจ้า แล้วถ้าแผลเป็นอะไรอย่างนี้ลุงเนอร์รับผิดชอบนะ
มารุมคนเดียวเจ้ามาตั้งแต่สองทุ่มแล้วค่ะ

มาลุ้มจะได้ตะกี้กำมือไปสองคน
เอาคลิปนี้มาโพสต์ระบุว่า สาวแขนหักถูกมาเฟียปาดหน้าแซงคิวกดลอตเตอรี่
พูดจาใหญ่โตตู้นี้ตู้กูเฮ้ย
เป็นของธนาคารไม่ใช่เหรอ เนี่ย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปพบกับผู้หญิงที่
คือในข่าวบอกแขนหักนะแต่จริงเธอเนี่ยนิ้วหัก
ที่ถูกแก๊งผู้ชายสูงอายุหลายคนเนี่ยครับ
แซงคิวในคลิปนะฮะ
คนเสียหายชื่อน้องอายนะปกติเธอเป็นรายเดอร์รับส่งอาหาร
แต่เกิดประสบอุบัติเหตุรถเฉียวชนทำให้มือข้างขวาเนี่ยเจ็บ
นิ้วมือขวาหักครับวิ่งงานไม่ได้
แม่ก็บอก เออช่วยแม่หน่อยได้ไหมคือแม่ก็อายุมากสายตาไม่ค่อยดี
เองไปต่อคิวหน่อยได้ไหมกดจองสลาก
คือเขาบอกว่ามารอตั้งแต่สองทุ่มคืนก่อน
แต่พอตอนเช้าหกโมงครึ่งนะครับ
กลุ่มผู้ชายสูงอายุรวมกันห้าคนเนี่ยบอกพวกเขาเนี่ยเป็นเจ้าถิ่น
เออมาเบียดแซงคิวเธอ
แล้วระหว่างนั้นคนหนึ่งในแก๊งเนี่ยนะจับแขนขวาที่เธอเจ็บอยู่
นิ้วหักอยู่ฉันหักฉันเจ็บอยู่เนี่ย
สุดท้ายนะครับก็ไม่ได้จอง
อย่างที่ดอมบอกไปตอนก่อนหน้านี้นะครับ
เอาน้องอายเล่าให้ฟังอีกทีนะฮะ มือเราก็เจ็บเนาะถือมือเราเงี้ยแล้วก็ปัดมือถือเราเงี้ย หนูก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ถ่ายคลิปต่อหนูก็บอกว่าหนูมาเฝ้า
ตั้งแต่สองทุ่มครึ่งแล้ว แล้วถ้าลุงถ้าลุงจะกดทำไมลุงไม่มาเฝ้า แกก็บอกว่าแกกดตู้เนี้ยมาเป็นสิบปีละ ไม่มีใคร
นะครับที่เห็นเธอมาโรงพักเนี่ย เธอยัง
ไม่ได้แจ้งความกรณีนี้นะไอ้กรณีแซงคิวเนี่ย
แต่ว่าเธอมาติดตามเรื่องอุบัติเหตุที่เธอ
ศพก่อนหน้านี้นะครับที่ตอนที่ไปทำงานเป็นรายเดอร์นะฮะ
แม่อยากให้ไปแจ้งความจังเลยอะนะ อยากจะ